เมาตีนผีชนแล้วหนีกลางด่ากราด

โอ้โหด่าทุกคน

ด่าตำรวจแล้วท้าเละเทะไปหมด

ยังไม่ทันตั้งเลยเดี๋ยวว่าตั้งแล้วจะขาย
ยังไม่ทันตั้งชนเละเทะแล้วกลาง

ตลาดผักบ้านแขกในตัวเมือง

ผู้ก่อเหตุขับรถชนสามล้อ

คือเฉพาะผักเนี่ยนะ

ถูกชนไปอีกสามสี่คันจากนั้น

ชาวบ้านและคนในตลาดขี่มอเตอร์ไซค์ตามเลยขี่ตาม

ไปได้สักพักถูกไปตามล็อกตัวไว้ได้นะล็อกตัวไว้ได้

มึงจะเอาอะไร กูไม่มีพวกเหรอ เดี๋ยวมา มึงจะเอาอะไร มึงจะเอาอะไร
น้ำแข็งหลบ

นะแล้วด่ากราดเฮ้ยกูเคยติดคุกมาแล้ว
มึงมีปืนไหมต่อยกับกูไหมแล้วมึงมี

คือประมาณเหมือนแบบไปไปเรียนเมืองนอกมา

ต้องบอกให้ไปเรียนเมืองนอกมาอะไรอย่างนี้มันอารมณ์เดียวกันป่ะ
คือขู่ไงว่าข้าแบบเฮ้ยเจ๋งนะอย่ามีเรื่องกับข้านะอย่างเงี้ย เท่จังเลยเนาะ
หนึ่งในผู้เสียหายเล่าบอกว่าความเสียหายไม่น้อยเลยพี่นักข่าว
เฉพาะผักสดก็เกือบหมื่นกว่าบาทแล้ว
สามล้อถ้าค่าซ่อมคิดเป็นคันเนี่ยนะตกคันละหลายพันบาทแล้ว
ผู้ก่อเหตุไม่ได้สำนึกผิดเลยแทนที่จะคุยกันดีๆกลาง
ที่คุณผู้ชมได้ยินได้ฟังได้ชมไป

กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะดูเหมือนฝั่งนั้นจะมีเส้นมีสาย
แต่ตอนนี้สบายใจได้ครับตำรวจจับตัวดำเนินคดีแล้วครับ